เราดราม่าพี่นวัดนะคุณผู้ชมยังไม่จบจริง มีรายชื่อคนอื่นอะเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยพี่แจ๊คมันยังไงอะ ค่ะ โอ้โห
ถูกต้องคุณผู้ชมนะคะต้องบอกว่าดราม่าของพี่นวัดเนี่ยชักลามปามชักบานปลายไปใหญ่โตแล้วล่ะค่ะ
อย่างที่เรือนขวัญบอกไปนะคะเพราะว่าล่าสุดค่ะมีข่าวลือค่ะ
เขาบอกว่ามีตลกอักษรย่อต่อเต่าเข้ามาผัวพันโอ้โหคุณผู้ชมหลายคนตกใจค่ะ
เขาบอกว่าตลกคนนี้ค่ะชวนพี่นวัดไปร่วมงานจนทำให้ติดโควิด

โพสต์มาอย่างที่เห็นหน้าจอคุณผู้ชมมาจากพี่เต๋านั่นเองค่ะ
ซึ่งพี่เต๋าเอามาจากคุณน้ำพัชรพรนั่นแหละค่ะมิสแกนสองพันยี่สิบ
คือคุณน้ำเนี่ยเขาไลฟ์สดแล้วพี่เต๋าเนี่ยเขาเอามาโพสต์ต่อค่ะ
ขยายความต่อในคอมเมนต์บอกว่าสตูดิโอดังแห่งนี้คาดว่ามีคนติดไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ราย
แต่ปิดข่าวโอ้โหตกอกตกใจไหมล่ะ คือสิบสี่ถ้าเป็นสี่สิบรายแบบนี้เป็นคัตเตอร์ได้เลยคุณผู้ชม เมื่อวานนี้นะคะโลกโซเชียลก็กระหึ่มเลยค่ะตลกตอจะเป็นใครหลายคนก็เดากันไปหมด ค่ะ อืม
ค่ะ แล้วก็ต้องยอมรับนะคะว่าหนึ่งในคนที่โดนโยงไปนั้นก็คือตอตุกกี้พี่ตุ๊กกี้เนี่ยแหละคุณผู้ชม เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยมีประเด็นกันมาก่อนกับพี่ณวัฒน์จำได้ไหม ใช่
ราม่ากับสามดารานั้นน่ะที่มีคุณแท็กพระรันยูดีเจบุ๊กโกะนะคุณผู้ชมนะคะ
ซึ่งนะคะก็ตอนนั้นก็เป็นข่าวคึกโครมเหมือนกันเนี่ยที่เห็นหน้าจอค่ะ
ซึ่งเย็นเมื่อวานนี้ค่ะพี่นวัดก็กลับมาไลฟ์สดอีกครั้งนะคุณผู้ชมแต่ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้ค่ะ
แต่คนที่ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงปมปัญหานี้นะคะ ก็คือพี่หนุ่มกรรชัย แล้วก็พี่มดดำนะคะ จากรายการข่าวใส่ไข่ของเราเนี่ยแหละค่ะ
พี่หนุ่มบอกนะคะว่าตั้งแต่เป็นข่าวดราม่าเรื่องนี้นะคะส่วนตัวเนี่ยหาข้อมูลเช็คข่าวมามากมายค่ะ
ซึ่งอย่างที่ทราบพี่หนุ่มเนี่ยเวลาจะพูดข่าวอะไรแกต้องหาข้อมูลมาหมดอยู่แล้วคุณผู้ชม
พี่หนุ่มบอกด้วยนะคะว่าส่วนตัวขอพูดอย่างเป็นกลางไม่เข้าข้างใครนะคะ
ว่าเป็นกลางค่ะว่าเรื่องนี้นะคะเรื่องที่บอกว่าพี่ตุ๊กกี้ชวนพี่นวัดมาทำงานเนี่ยค่ะ
ไม่น่าเป็นไปได้นะเพราะอะไรรู้ไหมคะพี่ตุ๊กกี้แกเป็นแบบว่าพิธีกรอะ
เวลาพี่นวัดไปขายคงขายของมันต้องผ่านเอเจนซี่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
มันไม่ได้เป็นผู้จัดนะมันเป็นพิธีกร มันมันไม่ใช่อะ
เพราะว่าเอาพูดตรงนะอย่างพี่นวัดแกไปแกก็ไปขายของ
คืออันนี้พูดเป็นกลางจริงนะคือพูดเป็นกลางจริงอะ
ถ้าเขาพูดมาแบบนี้ก็ต้องรอดูหลักฐาน
อย่างที่ผมเคยพูดไปทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่หลักฐาน

เพราะมันมีเรื่องของความเสียหายของหนึ่ง
บริษัทเขาองค์กรเขาถูกป่ะ

อันนี้ก็เห็นด้วยกับพี่หนุ่มเนาะ
เพราะว่าถ้าพูดไปไม่มีหลักฐานมามันก็เสียหายกันเยอะนะคะ
นั่นสิแล้วพี่แจ๊คได้ติดต่อทางฝั่งพี่ตุ๊กกงตุ๊กกี้บ้างไหม?
คืออย่างนี้คุณผู้ชมเวลาเราทำข่าวต้องทำข่าวต้องฟังทั้งสองฝั่งค่ะ
ทางบันเทิงไทยรัฐนะคะสอบถามไปที่ประชาสัมพันธ์ของบริษัทเวิร์คพอยต์นะคะ
ก็ต้องบอกว่าถูกพูดถึงนี่แหละค่ะ
เวิร์คพอยต์นะคะบอกว่าไม่มีข้อมูลที่จะออกมาชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ
ก็ขอนิ่งไปก่อนละกันเราก็เคารพสิทธิ์ตรงนี้ไปเนาะ
พูดถึงนะคะสำหรับบริษัทต้นสังกัด
ใช่วันนี้นะคะเดี๋ยวพี่นวัดก็จะไลฟ์สดอีกรอบนึงใช่
ได้ข่าวเขาบอกคุณตลอดเขาคุยกันตลอดใช่ไหมคุณ?

แต่ว่าทุกครั้งที่ได้ดูไลฟ์สดของพี่นวัดนะคะ
ก็ฝากความห่วงใยไปเพราะว่ากลัวแกจะเครียด
คือดูหลายครั้งแล้วแกก็แบบค่อนข้างใช้อารมณ์นิดนึงอะนะคะ
ใช่อารมณ์มาเต็มนะคะก็ฝากไว้ด้วยความเป็นห่วงนะคะ
อยากจะรักษาตัวให้หายนิดนึงก่อนละกันนะคะพี่นะแล้วค่อย
ออกมาเคลียร์แบบนี้ก็ได้นะคะด้วยความเป็นห่วงจริงค่ะ